มาดูเรื่องนี้กันหน่อยวันนี้มีคลิปอีกแล้วคุณผู้ชม
ซึ่งคนในโลกออนไลน์นี่เข้าไปวิจารณ์กันเยอะเลยว่า
ตำรวจเนี่ยทำรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะคะ
ที่เมืองชนค่ะชนบุรีนะคะตำรวจเกือบสิบนายไปรุมจับผู้ชาย
ที่ขี่รถจักรยานยนต์กลางเมืองเพราะว่ามีพฤติกรรมต้องสงสัยนะคะแต่
ว่าเพจดังเนี่ยเอามาโพสต์แล้วคนก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่า
เกินไปหรือเปล่าไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ตำรวจเกือบสิบนายนะคะในภาพเนี่ย
รุมจับผู้ชายคนหนึ่งที่ขี่รถจักรยานยนต์

แล้วเราจะเห็นผู้หญิงคนเสื้อม่วงเห็นไหมคะ

แต่ว่าตำรวจเนี่ยระงับเหตุก่อน
คลิปนี้ค่ะโอ้พอลงในโลกโซเชียลเนี่ย

บอกว่าตำรวจใช้กำลังเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ซึ่งทางเพจเนี่ยเขาก็เขียนเอาไว้บอกว่า
อาจดูรุนแรงแต่นั่นคือการปฏิบัติหน้าที่

ซึ่งเรื่องนี้นะคะต้นสังกัดพันธุ์ตำรวจเอก
นิทัศน์แหวนประดับภูมิกับการสพเมืองชนบุรี
บอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าเมื่อวานช่วงเย็นเย็นเนี่ย
ตำรวจสายตรวจรถจักรยานยนต์เห็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์
มีพฤติกรรมต้องสงสัยก็เลยขอตรวจค้น

ก็เลยเรียกกำลังเสริมหลายนายเลยมาช่วยกันจับกลุ่มตัวนะคะ
ริมถนนสุขุมวิทย์ตรงข้ามลุมพินีคอนโด
อยู่ที่ตำบลบ้านสวนจังหวัดชนบุรีนี่แหละ
พอจับได้แล้วก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่าพบสารเสพติดนะคะ
เขาก็รับสารภาพว่าเสพยาไอซ์มาจริงนะคะ
ก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
รวมทั้งต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานและดูหมิ่นเจ้าพนักงานด้วยค่ะ
ก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้ใช้กำลังเกินกว่าเหตุ

ก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีการจับกลุ่มอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ